ฉันพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องร้อนแรงในโลกโซเชียลในวันนี้นะคะ
ที่มีการพูดถึงกันก็คือเรื่องของวัดมนตบ
คือมันเกิดจากการที่ทางวัดเนี่ยไปติดตั้งป้ายนะคะ
เป็นประกาศของทางวัดบอกว่าวัดมนตบไม่รับเผาศพตำรวจ
นี่แหละค่ะป้ายนี้ก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
ไปติดเอาไว้กลางสาราการเปลี่ยนของวัดนะคะ
มีการตำหนิกันในวงกว้างถึงความไม่เหมาะสม
ทีมข่าวของเราไปที่วัดค่ะ
ปรากฏว่าทางวัดเนี่ยตัดสินใจเอาป้ายข้อความนี้ออกไปแล้วนะคะในตอนนี้นะคะ
ก็ไปพูดคุยกับพระสมุอนันต์เจ้าอาวาสวัด
ซึ่งก็ชี้แจงบอกว่าท่านบอกว่าเห็นข่าวการชุมนุมเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วมีการสลายการชุมนุมโดยการใช้ความรุนแรง
ท่านพูดแบบนี้นะคะ แล้วก็เกิดความคิดว่าทำไมตำรวจไม่ปฏิบัติตามหลักสากล ฮะ
ก็เลยทำป้ายนี้ขึ้นมาซึ่งก็ไม่ได้ผ่านกรรมการวัดหรอกท่านคิดเองนะคะ
ตั้งใจจะเป็นกุศโลบายเตือนสติตำรวจค่ะ หาว่าเราเนี่ยไป ไปสนับสนุนเด็กๆสนับสนุนม็อบกล่าวเรื่องกล่าวล่วงสถาบัน ไม่ได้ใครกล่าวเรื่องเลยเลย สถาบันเป็นสถาบันสูงสุดมันอยู่ในใจหัวใจหัวจิตหัวใจของอาตมาอยู่แล้ว ทุกวันนี้คือช้ำใจเฮ้ยมันทำไมไปออกข่าวกัน
ว่าตอนนี้คุณเป็นผู้พิทักษ์สันติราช หรือว่าคุณจะเป็นผู้ร้าย
เพียงเท่านั้น ไม่มีอะไรเลย ศพเข้ามาที่นี่ก็รับเผาให้หมด
ซึ่งเราก็ไปตะเวนถามคนที่อยู่แถวนั้นชาวบ้านระแวกนั้นนะคะ
หลายคนก็บอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะมองเป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็น
การแสดงออกเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะแล้วชาวบ้านบางคนก็บอกว่า
ท่านเจ้าอาวาสเคยเป็นทหารมาก่อนก่อนที่จะมาบวชเป็นพระ
ก็เลยมีความคิดเห็นที่อยากจะแสดงออกนี่แหละค่ะ ก็เป็นประเด็นร้อนแรง
ซึ่งก็จบแล้วนะคะเพราะว่าเอาป้ายออกเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม